ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากแล้วก็คลิปนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะคนในพื้นที่บอกว่าโอ้โหมันดูแล้วเสื่อมเสียนะคะที่อุบลราชธานีอะค่ะมันมีคลิปวัยรุ่นที่ไปมีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำ แล้วเป็นห้องน้ำสาธารณะ แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันในลักษณะที่อยู่รวมครับ อืมครับ กัน

คือ เพื่อนถ่ายแล้วเขายังหันมายิ้มมามองกล้องเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าน้องจะยินยอมพร้อมใจหรือยังไงแต่ภาพมันหลุดออกไปเนี่ย
แล้วมันเห็นหน้าค่าตาชัดเลยไง แถวเนี้ยมันเป็นห้องน้ำที่จะเป็นลานแบบ
เขาจะมีร้านอาหารสถานบันเทิงเยอะเยอะแล้วก็เป็นห้องน้ำรวมอะใช่ค่ะ
คือใครที่ไปเที่ยวตรงนั้นไม่ว่าจะไปกินข้าวร้านไหนก็คือจะต้องไปใช้ห้องน้ำตรงนี้
รวมกัน ใช่ วันนี้นะคะชุดสายตรวจปราบปรามสภ.แล้วพวกนี้ก็มาทำแบบเนี้ย เมืองอุบลราชธานี
ไปตรวจสอบห้องน้ำตรงนี้นะคะครับก็เป็นลานของแหล่งบันเทิงของศูนย์การค้าแห่งหนึ่ง
ใจกลางเมืองอุบลราชธานีเลยอะค่ะ เนี่ย เนี่ยนี่นี่เห็นไหม
ตรงนี้ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าคือยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะ ครับ
ว่าร้านไหนเป็นจุดที่วัยรุ่นเข้าไปรวมกลุ่มกันอืม
เพราะว่าเป็นห้องน้ำรวมของหลายหลายร้านก็จะไปใช้ห้องน้ำเดียวกันครับ
แถวนั้นมีร้านอยู่เป็นสิบสิบร้านนะคะ ส่วนห้องน้ำเนี่ยนะ ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคนก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าตลอด
ครับเปิดให้บริการตลอดพอตรวจสอบห้องน้ำดูเนี่ย
มีกุญแจไปปิดล็อกทางเข้าเอาไว้ตั้งแต่มีข่าวนะคะ ครับ
คนที่ดูแลบอกว่าก็ปิดล็อกไว้ก่อน ยังไม่รู้เหมือนกันว่าวัยรุ่นที่ลักลอบไปมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่มเนี่ย
คือไปห้องน้ำตรงไหนอะไรยังไงห้องไหนอะไรแบบนี้
แต่ห้องน้ำจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่นะคะด้านบนก็จะมีช่องเปิดอยู่
ด้านล่างก็มีช่องอยู่นิดนึงครับ พันธุ์ตำรวจเอกพัทรพลโพธิอับ
ผู้กำกับการสพเมืองอุบลราชธานีก็เลยบอกว่าจากคลิปที่เห็นนะคะ
โอ้โห เป็นเด็กนักเรียนชั้นมัธยมนี่แหละ ยังอายุน้อยๆอะค่ะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามหาว่าวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปเป็นใครที่ไหนยังไง
ก็ต้องนำตัวมาสอบถามตอนนี้ตำรวจเขารู้แล้วนะอืม
เป็นใครบ้างนะคะเพราะว่าในคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะ
มันเห็นหน้าชัดครับถ้าถามว่าแบบนี้เอาผิดอะไรได้บ้าง
แง่มุมของกฎหมายนะคะ เป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ น้องน้องฟังนะฮะ
นำสิ่งลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะคะคือบางคนบอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน
ฉันจะไปมีเพศสัมพันธ์แล้วจะทำไม เออ
คือแล้วคุณไปถ่ายคลิปแล้วโพสต์เนี่ยมันผิดค่ะ แล้วโทษหนักนะ
พวกพรบคอมพิวเตอร์ครับ จริงจริงนะคะ ส่วนคนที่อยู่ในคลิปอยู่
ในภาพนะคะก็จะเข้าข่ายความผิดข้อหาอาณาจารย์ด้วยนะคะ ใคร โอ้โห
แชร์ภาพต้องระวังนะคะคนแชร์ก็อาจจะมีความผิดด้วยนะคะ ตาม อืม
พรบคอมพิวเตอร์ค่ะดังนั้นเตือนเลยเยาวชนเนี่ยอย่า
ทำอะไรแบบนี้เลย มันนอกจากผิดทางกฎหมายแล้วเนี่ยโอ้โหพอ
แม่ผู้ปกครองอีกอะไรอีกเห็นใจเขาค่ะ อีกมุมหนึ่งพ่อแม่ผู้
ครองก็ต้องกวดขันดูแลด้วยนะครับเพราะว่าในคลิปเนี่ย
คือยังไม่บรรลุนิติภาวะยังเป็นเด็กเยาวชนแน่แน่งั้นถ้าลูก
หลานคุณบอกว่าวันนี้ไปทำรายงานไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ยแต่
ความจริงแล้วเนี่ยเนี่ยมันไปอย่างนี้